ไปยืนอยู่ตรงหัวบันไดคุณผู้ชมฮะ

ลักษณะหน้าก็ดำคล้ำ
แล้วจ้องมองมาด้วยนะสู้กล้องด้วยนะ
ตรงนี้คือที่วัดภูเขาทองพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ตอนแรกก็ถ่ายรูปหมู่มา
ถ่ายมากว้างก็ไม่มีอะไรนี่

แต่พอซูมเข้าไปนี่แหละถึงได้เห็นภาพนี้ครับ

พร้อมกับข้อความว่าจะหลอนไปไหนวัดภูเขาทอง

หลายคนก็ฟันทงแบบไม่ใช้หลักวิทยาศาสตร์อะไรเลย

บอกวิญญาณชัวร์วิญญาณชัวร์
แต่หลายคนบอกอ๋ออาจจะเป็นคนเดินอยู่แล้วมั้ง
พอเห็นว่ามีการถ่ายรูปหมู่อยู่เขาพยายามหลบให้ไง

และบริเวณนั้นย้อนแสงใบหน้าก็เลยอาจจะมาคล้ำ